มาดูอีกหนึ่งคดีสำคัญที่โลกโซเชียลเขาโอ้โหดราม่าหนักเหลือเกินกับประโยคที่ว่า
เรียนฟิสิกส์มา ตามหลักวิทยาศาสตร์แรงเสียดทานแค่นี้ แล้วยังไง
ไม่ได้กิ้งเจ็บขนาดนี้หรอกอย่ามาแสดงอย่ามาเล่นละครตบตา
เอาเงินเขา กลัวจังเลยอะกลัวเขาต้องไปพิสูจน์หาว่า
แล้วถ้าแรงฟิสิกส์ที่เรียนมาแบบนี้มันจะต้องกลิ้งแบบไหน
เขาจะต้องไปแบบพิสูจน์ไหม สุดท้ายสาวคนในคลิปนี่แหละ
ท่าทางเมานี่แหละถูกเรียกไปสอบปากคำแต่ว่าไม่มา
อ้างบอกว่าอยู่ต่างประเทศสุดท้ายแน่นอนต้องโดนสองข้อหานะครับ
ก็ตรวจสอบแล้วคือตอนแรกเขาบอกว่าเขาไปต่างประเทศ
แต่ตรวจสอบแล้วอ้าวไม่ได้ไปนี่ อ้าวไหนบอกไปญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ไปสุดท้ายไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะฮะ
จากเหตุการณ์คลิปเหตุการณ์ผู้หญิงคนนี้มีอาการคล้ายเมาสุรากำลังด่าทอ
ชายที่ขับรถจักรยานยนต์แล้วไปชนประตูแท็กซี่ที่เธอเปิดออกมา
แล้วชายคนนี้กระเด็นไปชนกับรถอีกคันหนึ่งจนเขาบาดเจ็บ
แต่ผู้หญิงคนนี้กลับไปต่อว่าว่าเล่นละครตบตาจะเอาเงินเขา
อย่ามาโกหกเขาเรียนฟิสิกส์มาแบบนี้นะฮะล่าสุดพันตำรวจโทนรงยิ้มปั่นนะฮะ
รองผู้กำกับการฝ่ายสอบสวนตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆบอกว่าวันนี้แหละ
เขาก็นัดหญิงสาวที่ปรากฏในคลิปมาให้ปากคำนะฮะแต่ว่า
ล่าสุดไม่สามารถติดต่อได้แล้วเบื้องต้นจากการพูดคุยเมื่อวาน
หญิงคนนี้บอกว่าต้องเดินทางไปญี่ปุ่นเราก็นำเสนอไปแล้วนะ
ใช่ และบอกว่าจะกลับมาวันที่หนึ่งธันวาคมแต่เบื้องต้น
เจ้าหน้าที่ทำหนังสือไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไปดู
ว่ามีชื่อคนนี้ออกนอกประเทศหรือเปล่ามีการเดินทางไปญี่ปุ่นจริงหรือไม่
หากพบว่าไปจริงก็จะนัดสอบสามธันวาคมหลังจากกลับมาใช่ไหม
ให้เวลานะให้เวลาให้เวลาแต่หากพบว่าสาวคนนี้โกหก
จะดำเนินการออกหมายเรียกทันที ส่วนการแจ้งข้อหาเบื้องต้นตั้งสองข้อหา
คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
และผู้เสียหายซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
มีความประสงค์แจ้งความดำเนินคดีคดีผู้หญิงคนนี้
ฐานดูหมินผู้อื่นซึ่งหน้าด้วยนะฮะ
ทางด้านของนางสาวสรรญาอ่อนสุวรรณอายุห้าสิบหกปี
อันนี้เป็นคนขับแท็กซี่นะเป็นผู้หญิงครับ
เดินทางมาให้ปากคำฐานเป็นพยานพร้อมบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอเนี่ยรับผู้โดยสารคนนี้
มาจากคอนโดแถวยานาวา
แล้วก็ต้องการจะไปลงที่แยกอโศก
ตลอดทางที่นั่งมามีกลิ่นแอลกอฮอล
คะคลุ้งไปหมดพูดจาก็ไม่รู้เรื่อง
เมื่อนั่งโดยสารมาถึงจุดเกิดเหตุ
บริเวณย่านพระรามสามปรากฏว่ารถมันติด
ผู้หญิงคนนี้ผู้โดยสารเนี่ยก็นั่งพึ่มพำพึ่มพำ

ขณะที่รถจอดอยู่เลนขวาสุดปลดล็อกนะ
ตอนแรกเขาขึ้นไปแล้วก็ล็อกฆ่าเข็มขัดนิรภัย

โดยที่ไม่ได้บอกเธอว่าจะลงกลางทาง

ยังไม่ได้จ่ายค่าโดยสารให้กับคนขับแท็กซี่ด้วย

เปิดประตูออกไปจนเป็นเหตุให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่มา
ชนเข้ากับประตูอย่างแรง
ชายที่ขี่มาลงไปนอนกับพื้น

ต่อว่าคนเจ็บตามที่ทุกคนเห็นในคลิปไปแล้วแหละนะครับ
ส่วนประตูของรถแท็กซี่บุบเสียหายสีถลอก
ก็อยากให้ผู้หญิงก่อเหตุออกมารับผิดชอบ
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นทั้งคนเจ็บและรถของเขาเองด้วยนะครับ
ไปฟังเสียงของคนขับแท็กซี่นะครับ แล้วเขาก็บ่นนะนะว่าทำไมรถติดจัง พอรู้อีกทีก็เสียงมอเตอร์ไซค์ดังโครมแล้วอะ ก็ตกใจนะแล้วก็โมโห
ไปว่าเขาว่าเปิดประตูทำไมแล้วเขาก็จะดึงกระเป๋าออกนะกระเป๋าเดินทางเขาเราก็บอกไม่ต้องเอาออก แล้วเขาก็ไปเดินไปนู่นไปที่คนเจ็บนั่นแหละไปโวยวายอะไรเราก็มัวแต่หาประกันอยู่
พี่ก็จะให้เขารับผิดชอบด้วยเรื่องคนเจ็บ
แล้วก็ค่าเสียหายรถของพี่ด้วยไง
ไปดูอาการของหนุ่มที่บาดเจ็บกันหน่อยนะครับ
คนขี่รถจักรยานยนต์ตอนนี้ก็ยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุขสวัสดิ์
ล่าสุดอาการดีขึ้นแล้วครับพูดคุยได้ตามปกติ
แต่ก็ยังไม่สามารถให้ปากคำถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเวียนหัวแค่
ต้องให้น้ำเกลือแล้วก็นอนดูอาการอีกสักสองวัน
จึงจะสามารถประเมินแล้วก็อาจจะให้กลับไปนอนรักษาตัวที่บ้านได้นะครับ